มาดูอุบัติเหตุที่ในโลกโซเชียล

และเราขึ้นเป็นพาดหัวข่าวในตอนต้นรายการ
เมื่อพระและฤษีมาเจอกัน

ชนกับรถของฤษีที่ขับรถมา
คนก็วิพากษ์วิจารณ์พระขับรถได้ด้วยเหรอ
ฤษีขับรถได้ด้วยหรือหรือว่ามาชนกันได้ยังไง
จริงแล้วแทบจะเป็นอุบัติเหตุคล้ายธรรมดา
แต่ว่าที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นพระกับฤษี

ขับโดยพระพิสิทธิ์เวียงอิน
ทะเบียนกไก่ชชิงหนึ่งห้าหกแปดกาฬสินธุ์
ซึ่งมีนายวรวุฒิบุตตาโคตรฤษีสำนักแห่งหนึ่งเป็นคนขับ
เหตุเกิดบริเวณทางแยกเข้ามัศยิตการาศิลปเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์

เป็นหญิงสาวที่นั่งมากับนายวรวุฒิศีรษะแตกนะครับ
โดยกู้ภัยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล

ตำรวจก็ต้องสอบสวนสิว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เห็นพระขับก็ตกใจแล้วอ้าวพระท่านขับรถ

เปิดประตูมาเอาคนหนึ่งห่มผ้าเหลือง

ขับมาจากทางหน้ามหาวิทยาลัยกาลสินมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง

รถเก๋งคู่กรณีที่พระขับมา
ได้ขับพุ่งชนพุ่งออกมาจากซอยข้างวัดประชานิยมอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ถลายเข้าชนด้านข้างอย่างแรง
คนที่นั่งมาด้วยกันได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจภูทรเมืองกรสินจึงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
อุบัติเหตุแบบนี้คือคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เฉียวชนกันได้อุบัติเหตุทั่วไปเกิดตามท้องถนน
แต่ที่บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลเขาก็สนใจ
เพราะว่าคู่กรณีทั้งสองเป็นพระสงฆ์กับฤษี

มีเพจดังหลายเพจนำข่าวจากหลายสำนักไปโพสต์ว่า
ช่างเป็นเรื่องบังเอิญเสียจริงนะฮะ
ที่ทั้งสองฝ่ายโคจรมาประสบอุบัติเหตุ

มีการแชร์กันไปทั่วโดยส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมเนี่ย

โอ้มีบอกว่ามีแม่ชีควบมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
เมื่อกี้ความคิดความเห็นนอกจากพระกับฤษีแล้ว
นี่นะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ

มีกรอนเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง
ต้องอ่านแบบมาจะกล่าวบทไป

ถึงฤษีตาไฟทรงศรี
ขับขี่อาชาเหล็กมาดี
ก็ดันมีอีกอาชามาเข้าชน

อาชาเหล็กของสงฆ์ผู้ทรงอาจ
อารวาสมาจากซอยดุดล่องหน

วิ่งซุกสนเข้าชนโรมรันพันตู
ประตูขวาบรือศรีพังพินาศ
แต่อาคมเก่งกาดกันทั้งคู่

เพราะทั้งคู่คงมีของที่ต้องมนต์
รีบเร่งเข้ามาแก้กลปวดขมับจับขมองของตน
แล้วจึงเชิญทั้งสองคนเข้าอาญา
เตรงเตรงเตรงเตรง

คือในโลกโซเชียลเขาก็ค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เยอะเลย

จริงพระขับรถได้ไหม มันหลายประเด็น
หรือว่าจะแม่ชีควบมอเตอร์ไซค์ที่โลกโซเชียลเขาก็บอกเข้าไป
ก็เคยเจอนะครับ มีพลังงานบางอย่างทำให้เกิดเรื่อง
ว่ากันไปสายรายงานว่ามีแม่ชีควบมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า
ฟังข่าวนี้แล้วคิดเห็นยังไงเนี่ยส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ
จอ เออนั่นสิ ผมว่าถ้าเข้าไปดูเองในโลกโซเชียลนะ
โอ้โหความคิดเห็นโลกโซเชียลเยอะไปหมดเลย